ติดตามกันนะคะสำหรับพี่เวียแล้วก็น้องเบลล่านั่นเองนะคะ
คู่นี้บอกเลยว่าเมื่อไหร่จะได้เวลาเมื่อไหร่จะได้เลิกสักทีนะคะ
หลายคนรอแล้วโดยเฉพาะเพื่อนสาวเขา
คุณมิวนิษฐาว่าที่เจ้าสาวเบอร์ล่าสุดไปแซวเบลล่าในสตอรี่

ทั้งเวียทั้งเบลล่านะคะบอกเลยว่าตอนนี้เขายังแบบ

แต่ในวงสัมภาษณ์คุณผู้ชมเดี๋ยวสังเกตดีนะคะ
ล่าเองก็ดูหยอดเกริ่นอยู่เหมือนกันนะเนี่ย

มีคิดว่าจะคุกข่าวขอแต่งงานด้วยนะคะ

แล้วเนี่ยถ้าเป็นผมผมก็คงต้องแบบเตรียมตัวให้ดี

ลอง เหมือนเบลเกิน
อาจจะได้คำตอบที่ไม่เหมือนคนอื่น
เวียร์พูดแล้วนะ
มันก็ต้องรู้ใจกันประมาณนึงว่า ถึงเวลา
เพราะไม่มีใครต้องการแบบคำตอบที่แบบไม่พร้อมหรอก

เข่ายังคุกไหวหรือเปล่า นะ